พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบเก้าปีค่ะ

แกไปรู้ความลับของขบวนการค้ายาเสพติด
แกก็เลยไปแจ้งความที่ป้อมตำรวจ

ก็เลยไปที่โรงพักไปรอสองชั่วโมง

ไปที่ว่าการอำเภอแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไปดูคลิปนี้กันค่ะ ใหญ่กันจัง ไปไหนนะเนี่ยเดินถึงบ้านผมแล้วไปโรงพักก็ไม่รับแจ้งไปป้อมก็ไม่รับแจ้งไปไหนอะ เฮ้ยไปไหน ไปป้อมก็ไม่รับแจ้ง โรงพักไม่รับแจ้ง ไปบ้านก็ไม่รับแจ้งแล้วให้ไปไหน เออให้ไปไหไปเดี๋ยวไปไป มันเป็นยังไงคนนี้ นผมรอสองชั่วโมงกันเนี่ย ใครทำอะไรผมบ้างสองชั่วโมงแล้วใครทำ
ผมอะ ถ้ามีเบอร์ประยุทธ์ผมโทรเบอร์ประยุทธ์แล้ว
แล้วใครพูดกับมึง อยู่ตรงนู้นดีนะ
มึงถอดชุดมามึงถอดชุดมาคุยมา มึงเก่าจังเลยมึงอะมึงถอดชุดมาคุยมา ลูกผมยังเล็ก
เอ้ยมากูนี่มา ล็อกอะไรล็อกอะไร เดี๋ยวล็อกอะไร ล็อกอะไร
โวยวายอารวาสอยู่ท้าตีท้าต่อยกับตำรวจอยู่นานสองนานนะฮะสุดท้าย

วจแกก็เลยออกอุบายบอกว่างั้นเดี๋ยวรับแจ้ง รับแจ้งความที่ว่าการ
ร็จนะฮะปากทางหน้าอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพง
เพชรค่ะแล้วตอนที่ล็อกตัวนะก็ไม่

แอลกอฮอล์ สูงกว่ากฎหมายกำหนดคุณเมาแหละดูออกนะคะตำรวจบอกแบบนี้ เมาไหมล่ะ
ก็เลยพาไปตรวจปัสสาวะค่ะสาเหตุที่

ก็จะเมาคือกลายเป็นคนละคนเลยชอบโวยวายเอะอะเสียงดัง
เวลาเพื่อนบ้านจัดงานในซอยก็จะออกมาด่าคนอื่นไปทั่ว
แม้แต่เปิดเพลงเสียงดังแกก็ออกมาด่านะคะ
ส่วนเรื่องยาเสพติดที่เขาอ้างว่าถูกขู่ฆ่าเพราะไปรู้เบาะแสของกลุ่ม
ขบวนการยาค้ายาเสพติดผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะ
เรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องไปสอบถามไปพูดคุยก่อนนะ
เอาให้สั่งเมามีสติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ ครับ